ส่วนเรื่องของการเมืองยังคงร้อนอย่างต่อเนื่องนะฮะ
พักเพื่อไทยก็มีการเทียบเชิญภูมิใจไทยมาหามรือกัน
เพื่อต้องการขอเสียงหนุนในการโหวตเลือกนายกนะฮะ
คือเดิมทีคุณผู้ชมครับทางเพื่อไทยก็จะไปหาทางด้านของภูมิใจไทยที่พัก
แต่ล่าสุดทางด้านของคุณอนุทินบอกว่า
ก็ให้เกียรติพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลยกขบวนเดี๋ยวจะไปหาที่เพื่อไทยเองแล้วกันนะครับ
สุดท้ายคุณอนุทินเป็นคนแจ้งขอเปลี่ยนเองฮะเปลี่ยนกำหนดการเลยครับ
โดยคุณอนุทินพร้อมแก่นำภูมิใจไทยจะไปเจอกันกับแก่นำของเพื่อไทยแล้วกัน
ที่ทำการของพักเพื่อไทยด้วยตัวเอง
เหตุผลคือต้องการให้เกียรติพักแก่นำจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ทางด้านของนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยครับ
ก็เมื่อเช้าตอนเก้าโมงเดินทางไปถึงพักแล้ว
บอกว่าการพูดคุยกันกับภูมิใจไทยวันนี้เนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรนะฮะ
แต่ว่าก็ทำต่อเนื่องไปจากที่แถลงข่าวเมื่อวาน
หลังจากที่มีการคุยกันกับแปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ให้พูดคุยกันกับสวแล้วก็พักการเมืองอื่น
เพื่อหาเสียงเพิ่มเติมในการมาโหวตเลือกนายก
ส่วนโอกาสที่ภูมิใจไทยจะเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยครับ

ว่าภูมิใจไทยจะรับหนึ่งในสมการที่เป็นทางออกของเพื่อไทยได้หรือไม่
ก็คือยังมีแปดพักร่วมและมีก้าวไกลอยู่ด้วยนะครับ
นายแพทย์ชนละนานยังขอบคุณเพื่อไทยที่มาพบวันนี้
นอกจากนี้เองทางเพื่อไทยเองก็ยังติดต่อพักชาติไทยพัฒนานะครับ
แต่ว่าทางด้านของคุณวราวุฒิเองไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
ก็คือยังไม่ได้มีการพูดคุยกันยังอยู่ต่างประเทศอยู่นะครับ
แต่ย้ำแบบนี้ว่าเพื่อไทยเริ่มต้นกับพักที่มีโอกาสและเป็นไปได้ก่อน
ส่วนทางด้านของพลังประชารัฐที่มีกระแสว่าจะคุยหรือเปล่ายืนยัน

ส่วนความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊คของคุณอนุทิน มีการโพสต์รูปตัวเองสวมเสื้อยืด
กางเกงขาสามส่วนกำลังเดินก้มหน้าอยู่นี่
คล้ายกับดูมือถือบนถนนนะฮะมันเป็นสวนสาธารณะตอนกลางคืน
สื่ออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ มีข้อความภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยได้ว่า ค่ะ
ถนนที่ยาวและคดเคี้ยวเอ๊ะต้องการจะสื่อไปถึงใครหรือเปล่า
เอาคดเคี้ยวแล้วยังไงแล้วยาวแล้วยังไงทำไมภาพต้องเป็นภาพมืดตื้อแบบนี้
ต้องการจะบอกอะไรหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะเอาทีนี้ไปดูดราม่าครับ
ประโยคนี้ก็หลายคนก็แหม่

มีคนแก่มีผู้หญิงมีเด็ก

ตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละประโยคนี้ฮะโอ้ยโซเชียลร้อนละอุ
ตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละเพื่อให้ประชาธิปไตยไปต่อได้
ถ้าไม่มีการเสียสละก็ไปไม่ได้
อันนี้คำนี้หมายความว่าต้องให้ก้าวไกลเสียสละใช่หรือไม่

ซึ่งตอนนี้ครับท่านเสรีพิสุทธิ์เองก็พูดคำนี้ออกมา
แล้วก็ทางด้านของคุณชัยธวัฒน์เองเลขาธิการพักเก้าไกรนั่งอยู่ด้วย
ท่าทีตอนนี้บรรยากาศตรงนี้เป็นยังไงไปดูหน่อยครับ
จะให้ผมทำยังไงล่ะ เมื่อกี้ผม
ในห้องประชุมเรืออยู่กลางทะเลกันนะนะ เรือมันล่มเป็นไงมีคนแก่คน ผู้หญิงนะ นะ

ขึ้นเรือก่อนเหรอเราก็ต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไป
ก่อน เราก็ยอมเสี่ยงภัยไปแล้วก่อนใช่ไหมฮะนะเมื่อเสี่ยงภัยเดี๋ยวเรือลำที่สองมาเราก็เข้าไปไม่ใช่
ไปมองว่าเอาอย่างนี้เหรอ
อะไรแบบนี้แล้วชาวเน็ตก็โพสต์กันรัวว่า
ต้องให้คนที่ชนะเลือกตั้งเสียสละเหรอหรืออย่างไร

ต้องผลักให้เป็นฝ่ายค้านหรืออย่างไร
ขณะที่ทางด้านของนายสมชัยศรีสุธิยากร
อดีตกรกตเองก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
บอกว่าถ้าเรือล่มกลางทะเลต้องให้คนหนุ่มรอด
เพราะเขายังมีเวลาที่ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองอีกมากมาย

ที่เก้าไกลยอมถอยเพื่อให้เพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
คือน้ำใจและการเสียสละที่ยิ่งใหญ่
ไม่ควรได้รับการตอบแทนโดยการผลักออกมาเป็นฝ่ายค้าน
คนกดไลค์และคอมเมนต์กันเยอะทีเดียวครับ
ส่วนทางด้านของคุณอมรรัฐ
อดีตสสเก้าไกลแล้วก็กรรมการบริหารพัก
คนที่ควรเสียสละคือคนแก่ใกล้ตาย
อันนี้ก็สะเทือนเหมือนกัน

ต้องดูว่าการหามรือวันนี้ระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจะเป็นอย่างไร
ค่ะแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้คุณพิธา
หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะ
ความเคลื่อนไหวของคุณพิธาตอนนี้ดูผ่อนคลายลง
เพราะว่าเหมือนกับคุณพิธาจับมือลูกสาวไปเที่ยวพัทยาค่ะ
และนี่คือภาพที่ประชาชนเขาเห็นภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง
พื้นที่พัทยาจังหวัดชนบุรีก็เป็นคลิปภาพที่
คุณพิธาจูงมือน้องพี่พิมเดินเล่นสุดชิลด้วยสีหน้าดูผ่อนคลายนะคะ
ทีนี้คลิปนี้ค่ะก็นอกจากจะมีคลิปที่เดินจับมือกับลูกสาวใช่ไหม

เป็นภาพที่คุณพิธานี่นี่นี่
คุณพิธาจูงมือลูกสาวโอ้โหชุดสบายนะคะ
ตักอาหารเลือกของกินในห้องอาหารของโรงแรมแห่งเดียวกันนี่แหละค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมเมื่อช่วงบ่ายวันนี้เอง

เป็นภาพที่สวมใส่เสื้อเชิดสีฟ้ากางเกงยีนแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็จุงมือน้องพี่พิมลูกสาวของเขาอยู่ที่ริมชายหาด
แล้วก็เช็คอินในพื้นที่เมืองพัทยา
พร้อมกับเขียนข้อความที่ระบุในทำนองที่ว่า

จับมือลูกสาวข้อความบอกว่าเดินหน้าไปด้วยกันนะคะ
แล้วก็สีหน้าค่าตาดูผ่อนคลายเหลือเกินไปอยู่ที่ชายทะเล
ได้รับเสียงคลื่นลมคลื่นทะเลต่าง

ระบุข้อความบอกว่า
วันนี้ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มนะคะ
ซึ่งก็มีการเชิญชวนด้อนส้มไป
ส่วนในวันพรุ่งนี้มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน
กรกฎาคมเก้าโมงเช้าจนถึงสิบโมง
คุณพิธาก็จะไปที่ลานหลังร้านสัมพันธ์การนะคะ
ในบ้านเขาหอมค่ะอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
เพื่อพบปะพี่น้องประชาชนผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลต่อไปค่ะ ครับ
แต่เรื่องของการเมืองเหมือนจะว่ามีผู้มาก่อนการ
แล้วก็พอออกมาพูดปุ๊บแม่มันจะเป็นอย่างนั้นเสมอเลย
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมาบอกว่า
เพื่อไทยกำลังเดินเกมสลายคั่วผักก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านครับ
คุณชูวิทย์โพสต์เฟซบุ๊คเที่ยงคืนที่ผ่านมาจู่หัวแบบนี้
ไม่มีลุงไม่มีเราประเทศไทยไม่เหมือนเดิมนะครับ
ไว้อย่า อย่าน่าพูดไว้อย่างน่าสนใจแล้วก็บอกข้อความตอนหนึ่งนะครับ
บอกว่าในที่สุดเพื่อไทยก็เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
แทนก้าวไก่เดินสายสลายคั่วแฮปปี้วิ่งเข้าหาเลย
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทย

เป็นคนบอกว่าไม่เอาภูมิใจไทยเด็ดขาด
แต่วันนี้ทำไมไปหาภูมิใจไทยซะแล้ว

จุดยืนทางการเมืองต้องเอาไปฝากเมียไว้ที่บ้าน
เสียก่อนใจง่ายกลับตัวไปมาดัง

แล้วก็ยังให้ก้าวกลายเสียสละไปเป็นฝ่ายค้านอีก

เงื้อมือของสวตามคำสั่งของผู้มีอำนาจค้างท่อ
ประโยคนี้หมายถึงใครคุณผู้ชมคิดต่อเองนะฮะ

เพื่อไทยจะสามารถรวมเสียงได้ทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง
โดยลุงป้อมประกาศวางมือทางการเมือง
ลุงตู่น้องรักเข้าล็อกดิวลลับไม่ผิดแผน

มีทางลงสวยในการร่วมจับคั่วกับพักที่ไม่มีลุงอีกต่อไป
ไฟเขียวสว่างโร่จากสี่แยกสว
แต่ดิวข้ามคั่วตัดส่วนเกิน
ไม่มีไทยสร้างไทยประชาธิปัตย
และแน่นอนไม่มีก้าวไกล
นายกที่ถูกเสนอชื่อคือเศรษฐาทวีสินรองนายกคือ
พลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณ

ส่วนพักอื่นก็จัดสรรปันส่วนแบ่งเค้กกันเรียบร้อยลงตัวแล้ว
แต่แทร่งแสดงละครไปจีบกันโชว์สื่อตามฟอร์มละครน้ำเน่า
โอ้โหอันนี้เป็นบางช่วงบางตอนที่คุณโชวิตนะได้มีการโพสต์เอาไว้
ผมรวบรัดเลยแล้วกันนะฮะสุดท้ายท่อนล่างเขาบอกว่า
เมื่อไม่มีลุงไม่มีเราแดงกินส้มทั้งกระดาน
ประธานสภานายกรัฐบาลสมประโยชน์อำนาจนิยมฉบับใหม่
ถอดด้ามที่ไส้ในหัวกันเรียบร้อย
ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงหรือโกหก
อาทิตย์หน้าจะเปิดเผยอย่ากระพริบตา
สิ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์เอาไว้นี่นะ

พูดเลยว่าร้อนแรงทุกบรรทัศน์แล้วก็มีนัยสำคัญทุกบรรทัศน์เลย ใช่